คุณผู้ชมที่บอกว่ามันยังพอได้อยู่ไหม

ไม่ได้สั่งไส้เค็มหรือว่าไส้หวานแต่สั่งไส้ครีมล้วนนี่เอาแต่ครีม

เพราะอะไรรู้ไหมช่วงนี้ให้นมไงให้นมลูกอยู่ก็กินอาหารบางอย่างไม่ได้
ทำไมไอ้ฝอยทองสีส้มก็ไม่เอาอะไรสีส้มก็ไม่เอาเดี๋ยวนี้หรือยังไง?

ไส้เค็มสีส้มนี่ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นเลยนะ
แต่เขาบอกว่าช่วงให้นมจริงก็เลยกินแต่ครีม

เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาให้คนมาทำหนมเบื้องแจก
ก็เลยเอาใส่จานมานั่งกินด้วย

อะไรอะไรมันก็ไม่อ้วนเพราะว่ามัน
เปลี่ยนเป็นพลังงานให้กับนมลูกไปหมดนะคะ
ทีนี้การมาปรากฏตัวพร้อมกันของคุณเศรษฐาของคุณอุ้งอิ๊ง
แคนดิเดตทั้งสองคนนี่ถือว่าเป็นรอบแรกเลยนะ
หลังจากที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนตั้งแต่ ยี่สิบ กรกฎาคม
หลังจากนั้นไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวเลย

แล้วแต่ละอย่างก็ไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องการเมือง

ทีนี้ คุณเศรษฐาคุณอุ้งอิ๊งมาประชุมกัน

รับฟังความเห็นในการตัดสินใจว่าอ้าว
จะจับมือกับภูมิใจไทยในการจัดตั้งรัฐบาล

ตัดมาสู่โหมดจะเจ้มจนแล้วนะคุณผู้ชม พี่บอกแล้ว

ก็หวานได้นิดนึงไงหวานต้นก่อน
ทีนี้ค่ะก็บอกนะบอกว่าคุณหมอชนน่านเนี่ย

ตัวแทนของสอสอภาคอีสานเนี่ย

ขอส่งกำลังใจให้กับทีมเจรจาเลยเดินหน้าสู่การเป็นรัฐบาลให้ได้
เชื่อว่าคนอีสานต้องการให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาล
ไม่ได้ต้องการให้เป็นฝ่ายค้าน
ทีนี้พอพูดจบปั๊บคุณอุ้งอิ๊งปรบมือให้
ปรบมือเพราะว่าถูกใจความเห็นนี้

แล้วคุณอุ้งอิ๊งมีเอาภาพภาพนิ่งมาโพสต์ในไอจีตัวเอง
ก็เป็นช็อตปรบมือก็มีเหมือนกันนะคะ
หลังการประชุมเนี่ยนะครับสสหนองบัวลำพูอย่างนายชายาพรหมมาก็บอกว่า
คณะเจรจาตั้งรัฐบาลก็ให้คำมั่นกับสสของพรรคนะ
ว่ายังไงยังไงจะไม่ดึงพรรคสองลุงมาร่วมรัฐบาลครับ
แล้วก็ยอมรับว่าการประกาศจับมือกับพักภูมิใจไทย
ก็มีนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งก็มีนะคุณผู้ชม
ว่าสอสอบางคนหลายคนด้วยแหละเขาใช้คำว่าหลายคน
กังวลเรื่องความรู้สึกของประชาชนอ่าไล่หนูตีงูเห่า

โดยเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยต้องทำความเข้าใจกับประชาชนมากหน่อย

คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมกับโปสเตอร์ไล่หนูตีงูเห่า

นั่นก็ตอนที่ไปหาเสียงที่จังหวัดศรีสะเกดนั่นเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูความเคลื่อนไหวนะ
เพราะว่าอย่างคุณอุ้งอิงที่บอกว่าโพสต์ลงในไอจีส่วนตัว
บอกว่าวันนี้เข้าพักมาร่วมระดมสมองกับสสเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูลค่ะ
เป็นประเด็นสำคัญที่จะต้องปลดล็อกให้เร็วที่สุด
แล้วก็มีการลงเป็นภาพเซตเอาไว้ตอนนั่งประชุมเนี่ยนะคะ
แล้วเดี๋ยวรอดูที่บอกว่าพอจบจากข่าวเช้าใช่ไหม
เอาตามเปิดไทยรัฐทีวียาวตอนเที่ยง
ข่าวเที่ยงไทยรัฐต้องมีเรื่องนี้แน่นอนค่ะ
เพราะว่าเพื่อไทยเองเนี่ยเตรียมแถลงจัดตั้งรัฐบาล
กับอีกห้าพักการเมืองที่รัฐสภา
อ้าว มีอะไร บ้างล่ะ ประชาชาติและได้ ดำเนินการ ไปอยู่แล้วนะครับครับ

เพื่อไทยรวมพลังสองเสียง
พลังสังคมใหม่พักท้องที่ไทยพักละหนึ่งเสียง

รวมกับภูมิใจไทยได้สองหนึ่งสองใช่ไหมใช่

นี้พอบวกเลขทั้งหมดแล้วอีกห้าพรรคเนี่ยรวมแล้วได้เอ่อ รวมแล้ว ได้ทั้งหมดสองสองหกนะ
แต่แต่วันที่ คือเขาเขานับล่วงหน้าไปด้วยเพราะว่าจริงมีกำหนดการแล้ว
วันที่ สิบที่ออกมาเนี่ยวันพรุ่งนี้ก็จะไปจีบด้วยอะจะแถลงข่าวแถลงข่าวครับ
กับชาติไทยพัฒนาที่สภาเหมือนกันค่ะเพราะว่าชาติไทยพัฒนาก็อีกสิบเสียงใช่ไหมอ่า
รวมแล้ว สองสองหก บวกอีก สิบ ก็เป็น สองสามหก นะคะ ดังนั้นถ้า สองสามหก นี่ จะเกิน กึ่งหนึ่งครับ ชาชนที่ เคารพรักทุกท่านครับ
นี่ก็ต้องขาดอีก สิบห้า เสียง กว่าจะถึง สองร้อยห้าสิบ เนี่ยนะคุณผู้ชม ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ในฐานะหัว
ครับ แต่เมื่อสักครู่จะเห็นพรรคทางขวาสุดอะชาติไทยพัฒนา
คุณผู้ชมก็ต้องไปถามคุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
ท่านก็บอกนะว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมกับเพื่อไทยนะเนี่ย
ก็ต้องขึ้นอยู่กับเพื่อไทย แต่ณตอนนี้ ยังไม่มีเทียบ เชิญ มาเลยนะ ร่วมหรือไม่ร่วมเนี่ยไม่ได้ อยู่ที่เรานะครับแต่ว่า คงต้องขึ้นอยู่
รอก่อนรอเพื่อไทยนัดวันเวลามาก่อน หากเข้าร่วมรัฐบาลกันก็คงไม่ต้องร้องขอกระทรวง
หรือว่าการ ทำงานแบบ เดิม เพราะเป็น เหตุผล รอง อันนี้เป็น เหตุผลรองฟังคุณว ราวุธครับ ก่อนที่จะ มีการลง คะแนนเลือกคะแนนเลือกนายก ในครั้ง ต่อไป นะครับ ก็คงจะมีการพูดคุยกันนะครับอันนั้นก็ได้มีการพูดคุยกันเพียงเท่านี้ แต่ส่วนในรายละเอียดว่าจะพบกันอย่างไรเมื่อไหร่หรือที่ไหนอย่างไรนั้นเนี่ยคงต้องรอให้ทางพรรคเพื่อไทยนะครับเป็นคนส่งเทียบเชิญมา มีสัญญาณรอบใหม่ไหมคะหลังจากรอบใหม่ที่ผู้จัดตั้งใหม่ที่คุยกันใหม่เนี่ยค่ะ ก็ที่คุยกันเมื่อวันต้องบอกวันอาทิตย์
ก่อนที่ได้ไปพักเพื่อไทยนะครับก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งทานโทษครับเลือกนายกอีกรอบหนึ่ง
ก็คงจะมีการขอพูดคุยกันก่อนนะครับก็เดี๋ยวรอทางสัญญาณทางเพื่อไทยว่านัดมาว่าจะเมื่อไหร่ยังไงนะครับ
ถ้าสัญญาณมาก็คือเราก็พร้อม

เนี่ยนักข่าวก็ถามคุณวราวุฒินะ แต่คุณวราวุฒิไม่ขอตอบครับ บอกว่าต้องให้เกียรติพรรคเพื่อไทย
ในการเสนอบุคคลใดบุคคลหนึ่งมาเป็นนายก
ขณะที่เลขาธิการของพรรคอย่างนายประพัฒน์โพธสุทนครับ
ที่มีช็อตหนึ่งนะคุณผู้ชมฮะ
นี่ท่านมาแล้ว แล้วยกมือเหมือนโบกไปโบกมา ครับครับ
นี่ เหมือนว่าสภาพอากาศตอนนี้เมฆหมอกมันเยอะ
สัญญาณเลยยังมาไม่ถึงครับยังมาไม่ถึงพรรคชาติไทยพัฒนา
หลังจากที่ถูกถามถึงสัญญาณการติดต่อเข้าร่วมรัฐบาลจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณผู้ชม
ครับ นักข่าวก็เลยถามย้ำอีกว่า
คุณประพัฒน์ในฐานะที่คุณน่าจะสนิทกับคุณทักษิณเนี่ย ไม่มีสัญญาณเลยเหรอ
อืม คุณประพัทธ์ตอบยังไงลองฟังดูครับ

ไม่ก็เห็นอาสนิทที่เชื้อเป็นเพื่อนกัน
แล้วมันสัญญาณมันไม่มีสัญญาณตรงมาถึงอาเลย

ตั้งเขาหรือ ตั้งเขาอยู่ใช่ไหมคะ แสดงว่าตกแน่
ต้องทำงานกับพรรคเพื่อไทยไหมคะ
เฉเก่งอภพัฒน์อะเฉเก่ง

ยังไม่ได้รับการประสานมาจากพรรคเพื่อไทย
ให้มาเชิญร่วมรัฐบาลแต่อย่างใด
แต่ถ้าติดต่อมาเนี่ยพลเอกประวิตรบอกต้องดูก่อน
และไม่ตอบว่าพร้อมเป็นฝ่ายค้านหรือไม่

ดูท่าทีของพลเอกประวิตรหน่อยครับ

คือขนาดวันที่สิบวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะจะมีการแถลงกับชาติไทยพัฒนาถูกไหม
แต่เอ๊ะทำไมทางฝากฝั่งชาติไทยพัฒนาบอกว่ารอนัดวันเวลา
ส่วนนี้ส่วนนี้คุณกังฟูวัศวรรษค่ะ
เพื่อไทยรวมพลังที่มีสองเสียงเขาบอกจะแถลงวันนี้ถูกป่ะ
แต่เมื่อวานนี้ค่ะคุณกังฟูโพสต์บอกว่าผมไม่ได้เดินทางไปพรุ่งนี้
ครับคือหมายถึงวันนี้เพราะเพิ่งทราบเรื่องมาสักครู่
ตัวผมยังติดภารกิจทำให้ต้องมอบหมายทีมงานพักไปร่วม
รับฟังแนวทางก่อนยังไม่ได้ตัดสินใจนะขีดเส้นใต้
เดี๋ยวกลับมารายงานให้คณะกรรมการบริหารพรรคทราบต่อไปอันนี้